การออกปฏิบัติหน้าที่ในแต่ละครั้งเนี่ย
บางทีขวัญและกำลังใจจากครอบครัวอย่างเดียวไม่พอ
นั่นสิต้องมีกำลังเสริม

เขาเรียกว่าสิ่งที่เป็นสิ่งมงคล

เอาไปดูหน่อยว่าเขาห้อยอะไรมาฮะ

ชีโบชีเบนี่ขอดูหน่อยขอดูหน่อย

เขาเป็นนักศึกษาวิชาทหาร

ฝึกมารบใช่ไหมที่ไหนเนี่ยสมรภูมิรบทุ่งลาดย่าเขาชนไก่

ค่ะก็เลยแบบว่านายนายมีของดีอะไร
เฮ้ยนายขอดูหน่อยได้ไหมของดีของนาย
เพื่อนไม่รอช้าเลยครับเตรียมที่จะปลดออกมาให้ดู ของดีของ เขาเ ป็นยังไง ไปดูกันฮะ เฮ้ย โอ้ โอ้ ยอุ้ยอุ้ย อันนี้ราคาเท่าไหร่ ล้านสอง ใครทำก็พบแต่องค์นี้สะดุดตา

อันนี้อันนี้เนี่ยถามลงลงพ่อปองให้เขา
ล้านสองนี้มากอะ นึกว่าเช่ามาแพง
ก็ร้านแรกมันปิด
ก็เลยต้องไป แม่ ไปร้านสอง
ดีนะไม่ไปร้านสามร้านสี่อะแหม
เห็นแบบนี้แล้วโอ้โหมาเป็นแผงเลยนะ จริง
ของไม่เข้าอะค่ะ แต่คอเคล็ดซะก่อนนะ

แบบคอห้อยอย่างนี้ โอ้โหพี่จริงจังเบอร์นี้เลยเหรอคะ
มันก็ต้องจริงจังหน่อยมันเป็นสิ่งยึดเหนียวจิตใจ
ทำให้การออกปฏิบัติภารกิจในแต่ละครั้ง
มันมีความฮึกเหิมและอุ่นใจ

คือเขาไปโพสต์เล่นกันในโลกโซเชียลนะครับ
มันก็มีคอมเมนต์เยอะแยะมากมาย

เหล่าบรรดาโซเชียลเนี่ยนะเวลาเขาคอมเมนต์
มันจะเป็นอะไรที่น่าสนใจ

เขาบอกว่าเนี่ยชุดหนักแล้วนะแล้วดันยังจะเพิ่มน้ำหนักนี่เข้าไปอีก
คือชุดเครื่องแบบของรอดอเขาผ้าเขาหนา
แล้วลงท้องรองเท้าอะไรเขาอีกก็หนักแล้ว
แล้วบางคนก็บอกว่าถามจริงพี่
เวลาไปทำภารกิจเนี่ยแต่งตัวทันเขาไหม
แต่จริงนะตื่นมากว่าจะใส่องค์นั้นองค์นี้

เป็นห่วงไงว่ากลัวไม่ทันเดี๋ยวจะได้ซ้อมได้ซ่อมได้ซ่อม

แต่รอดอหลายคนเขาก็กินอยู่หลับนอนชุดนี้นะ

เคยนอนอยู่บ้านแต่ไม่เคยเรียนรอดอร์เขา
เรียนลูกเสืออย่างเดียว ผ่านผ่านผ่าน ค่ะลูกเสือผ่านไหมคะ
ผ่านเกณฑ์ที่อาจารย์เขากำหนดให้ ผ่านแล้วก็ออกไปเลย